ที่อุทยานราชพักษ์นะคะจัดพิธีถวายสการะถวายพานพุ่มดอกไม้สด
และพิธีบำเพ็ญกุศลทักษินานุประธานพระบรมราชานุสาวรี
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและจัดพิธีปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบค่ะ
พลโทธกลเกียรตินวลยงเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก
เป็นประธานในพิธีถวายราชศักระถวายพานพุ่มดอกไม้สด
และพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานพระบรมราชานุสาวรีย์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขออภัยนะคะ
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวราชการที่สี่ณอุทยานราชภักดิ์
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนื่องในวันวิทยาศาสตร์ไทยค่ะ
โดยมีตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมกว่า สองพัน คน
จากนั้นก็ได้มีพิธีปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชินี
เนื่องในโอกาสสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา
โดยได้ร่วมกันปลูกต้นตันตะโนดจำนวน แปดสิบสี่ ต้น
ที่ได้รับการอนุเคราะห์จากนายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุช
และสำหรับงานวิทยาศาสตร์แห่งชาติจัดขึ้นทุกปีค่ะ ยึดเอาวันที่ สิบแปด สิงหาคมเป็นการจัดงานครับ
เนื่องจากวันที่ สิบแปด สิงหาคม เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระราชดำเนินชลมากและสถลมากทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง
ทรงคำนวณพยากรไว้ล่วงหน้าสองปีว่าจะเกิดขึ้นในวันอังคารขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบปีมะโรง
สำริดที่ศกจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ค่ะ โดยจะเห็นหมดดวงและชัดเจนที่สุด
คือที่หมู่บ้านหัววานตำบลว่ากออำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์และต่อมานะคะ
ณจุดนั้นเองค่ะมีการสร้างอุทยานวิทยาศาสตร์ขึ้นค่ะ